เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูรักในแรงแค้นที่จังหวัดปราจีนบุรีกันหน่อยค่ะ
มีหนุ่มรักขมคนนี้นะคะเขาตามหาแฟนสาวที่หนีออกจากบ้านไป
พอไปเจอตัวแฟนสาวเท่านั้นแหละค่ะก็มีการง้อขอคืนดีแต่ง้อไม่สำเร็จ
ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยนะคะสุดท้ายจากความรักก็กลายเป็นแรงแค้น
เขามีการใช้มีดพกที่พกมาด้วยเนี่ยเป็นมีดพับ
จ้วงแทงแฟนสาวสิบห้าแผลจนเธอสิ้นใจตาย
เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่เป็นภาพนาทีตายที่นายธนกรใช้มีดจ้วงแทงนางสาวนัทนันนาพร

สาเหตุมาจากฝ่ายชายตามง้อขอคืนดีฝ่ายหญิงแต่ไม่สำเร็จ
เขาจึงหยิบยื่นความตายให้
เป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นหน้าหอพัก
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์
จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อค่ำวานนี้
ตำรวจสพระบอกไผ่ไปตรวจสอบพบร่างณัฐนันนาพรกองสุวรรณวัย ยี่สิบส
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมสาม
ถูกแทงด้วยมีดพับเข้าที่คอหอย
ราวนมซ้ายไหล่ซ้ายและตามลำตัวกว่าสิบแผล
จมกองเลือดอยู่ใกล้รถมอเตอร์ไซค์
มีมีดพับยาวสี่นิ้วตกอยู่ตำรวจจึงอายัดไว้
ส่วนคนร้ายคือนายธนกรวัยยี่สิบสี่
ปีหลังก่อเหตุถูกเจ้าหน้าที่รอปภหอพักจับกลุ่มเอาไว้ได้
ในสภาพอิดโรยเขายอมรับสารภาพทุกข้อหา
บอกทำเพราะแค้นที่โดนตีจาก
คบหากับผู้ตายตั้งแต่เรียนเทคนิคนานแปดปี
พักอาศัยอยู่ด้วยกันอ้างว่าหลังเรียนจบ
แฟนสาวหนีหายไปเป็นเดือนซึ่งตนพยายามตามหาทุกวัน
กระทั่งสืบรู้ว่าทำงานจึงขับรถเก๋งสะกดรอยตามมาถึงหอพัก
พอเจอกันก็พยายามง้อขอคืนดีแต่ผู้ตายไม่เล่นด้วย
สุดท้ายจึงโมโหชักมีดพับที่พกมา

การจากไปของนัทธนันนาพรทำให้หัวอกคนเป็นพ่อแม่
ญาติพี่น้องหัวใจสลายต้องมาเห็นหน้าลูกสาวตอนหมดลมหายใจ

พ่อบอกทั้งคู่คบกันมานานอยู่กินกันผูกข้อไม้ข้อมือ
ที่ผ่านมาลูกสาวเหมือนตกนรกถูกแฟนหนุ่มทำร้ายมาตลอด
ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรง

เคยเตือนลูกหลายครั้งให้ดูแลตัวเองเพราะรู้ว่าโดนตามรังควาน
แต่สุดท้ายก็ถูกฆ่าแบบคาดไม่ถึง
ครอบครัวนำร่างนัทธนันนาพรไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดวังหนองแดง
ส่วนธนกรถูกดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาคุมตัวไปทำแผน
งานนี้พ่อแม่ยืนยันลูกสาวไม่ได้แอบคบ
ใครที่อยู่ไม่ได้เพราะทนพฤติกรรมแฟนหนุ่มไม่ไหว
เธอหนีความเจ็บปวดจนมาพบกับความตายอย่างน่าเศร้าใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน